ไปดูกันต่อเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนี่แหละนะคะ
เป็นเรื่องราวของชาวบ้านที่อ่างทองค่ะ
ได้จัดโต๊ะจีนเลี้ยงผีเส้นไหว้บรรพบุรุษสัมภเวษี
อยู่บริเวณใกล้เคียงใกล้กับสาลาผีเฮียน

นี่ดูก่อนเห็นไหมของเส้นไหว้ทั้งหลาย
ดูด้วยก็มีเหมือนกัน ยิ่งใหญ่อลังการจริงนะคะ
ชาวบ้านในตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ก็ร่วมกันนำอาหารคาหวานไปเส้นไหว้บรรพบุรุษและสัมภเวษี
เลี้ยงโต๊ะจีนผีที่บริเวณสาราการประเรียนวัดบ้านแก่
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสาราผีเฮียน
เป็นการปฏิบัติตามประเพณีความเชื่อของชาวบ้าน
ก็ทำมาเป็นประจำทุกปีแล้วค่ะปีนี้มีชาวบ้านนำอาหารคาวหวานจำนวนมาก
ไปร่วมกันทำพิธีเส้นไหว้ที่พิเศษก็มีขนมเค้กขนาดใหญ่
เด่นอยู่กลางโต๊ะบนโต๊ะอาหารเลยเนี่ยนะคะ
นายสุพนัทอัธวัฒน์อายุห้าสิบปีประธานมูลนิธิแสงธรรม
ทำพิธีบอกว่าพิธีนี้เกิดจากความเชื่อของชาวบ้านในหมู่บ้านวัดบ้านแก่
ร่ำลือเกี่ยวกับสาราผีเฮียนซึ่งเป็นสาราการประเรียนที่อยู่ในบริเวณวัดค่ะ
มีชาวบ้านพบเห็นพูดผีอยู่บนสารานี้เป็นประจำก็เลยหวาดภาวะล่ะค่ะ
ต่อมาชาวบ้านก็นำเครื่องเส้นไหว้เป็นลักษณะแบบโต๊ะจีน
แล้วก็จัดอาหารใส่กระเช้าทำพิธีอุทิศบุญกุศลให้แก่สัมภเวสี
โดยมีพิธีสวดมนต์ตั้งโต๊ะจีนถวายเครื่องเส้นไหว้สัมภเวษี
เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจที่บริเวณสาราผีเฮียนวัดบ้านแก่
ก็ทำกันมาทุกปีจนถือว่าเป็นประเพณีสืบทอดกันมาของชาวบ้านที่นั่นแหละค่ะ
ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ละพื้นที่นะครับ